พี่น้องภาคอีสานก็ยังคงเจอฝนอยู่นะครับ
ตรวจสอบล่าสุดตอนนี้แถวเชียงใหม่ฝนยังตกอยู่
พิษณุโลกแล้วก็แถบจังหวัดขอนแก่นแถบนู้นครับ

เชียงรายเนี่ยปรากฏว่าอะไรฝนตกหนัก
แล้วนี่คือภาพชุมชนนี่น้ำเจิ่งนองครับ
ถนนนี่เหมือนกลายเป็นคลองชั่วคราวครับ
ฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืนทำให้น้ำป่าเนี่ยหลากลงแม่น้ำสาย
น้ำไหลเชี่ยวกรากด้วยล้นฝั่งในพื้นที่อำเภอแม่สายที่เชียงราย
แล้วมันก็หลากทะลักท่วมถนนใต้สะพาน
แล้วก็ตลาดสายลมจอยจำได้ใช่ไหมครับ
ตลาดสายลมจอยก่อนอันนี้เคยเจอฝนถล่มไปแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องช่วยกันเร่งกันรื้อซ่อมแซมอะไรต่าง

โอ้โหพัดพาสิ่งต่างนี่ลอยไปเร็วมากนะ

จะเปิดกลับมาขายของได้ประมาณแค่เดือนเดียว
ต้องขนของหนีน้ำอีกแล้วครับ
ริมฝั่งชุมชนบ้านหัวฝายชุมชนเกาะทราย

และเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยโชคดีหน่อย

ส่วนอีสานครับผมพาไปที่เลยหน่อย
เทศบาลเมืองเลยและพื้นที่รอบนอกเนี่ยถูกน้ำท่วม
เพราะว่าฝนตกหนักสะสมวันที่สามติดต่อกัน
ทำให้น้ำป่าจากภูเขามันไหลบ่าลงมาครับ
ลงไปตามห้วยหนองคลองบึง
แล้วก็มาสมทบกับแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำเลย
แม่น้ำเส้นนี้จะไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองเลย
แล้วดูครับนี่ต้องแจวเรือพายเรือกันแบบนี้

ใช่ครับเนี่ยฮะน้ำท่วมสวนสุขภาพป่าเลิงใหญ่
สนามกีฬากลางจังหวัดเลยน้ำสูงเท่าไหร่เมตรถึงสองเมตร
แสดงว่าบางช่วงนี่คือมิดหัวนะครับ
ชุมชนริมแม่น้ำกว่าร้อยครัวเรือนเนี่ยต้องช่วยกันขนย้ายสิ่งของ
คนเฒ่าคนแก่สัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
ขอบคุณพี่ๆทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองครับ
เพราะว่าตอนนี้กำลังระดมกำลังกันเร่งช่วยเหลือประชาชน